แต่ว่าเป็นข่าวที่อาจจะไม่ค่อยสมหวังในความรักนิดนึงก็ละกัน

แพรวาเนี่ยออกมาตอบคำถามพี่ๆสื่อมวลชนแล้วนะคะ

แต่ว่าทางฝ่ายชายเองค่ะ

แต่ว่าเราไปเจอค่ะพี่ชายของเขาคุณบอยปกรณ์
ก็เลยขอถามเอามาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐนิดนึงก็แล้วกัน
อยเองยอมรับเลยนะคะว่าตกใจเหมือนกัน
หลังจากที่ทราบว่าน้องชายเลิกกับแพรวา
ด้วยความที่บ้านฉัดบริรักษ์เขาเป็นผู้ชายล้วนกันไงแมน
ส่วนใหญ่ค่ะคุณหน่องเนี่ยจะปรึกษาคุณแม่มากกว่า
บอยเองค่ะเป็นสายพาทำกิจกรรม

เท่าที่สังเกตนะหน่องก็มีอาการซึมบ้าง
แต่เชื่อว่าทั้งหน่องแล้วก็แพรวานั้น
จะผ่านเหตุการณ์นี้สถานการณ์นี้ไปด้วยดีค่ะ
ก็จริงก็ตกใจนะครับตกใจเหมือนกันแหละตกใจครับ
หน้านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้รับรู้ถึงสัญญาณอะไรมากมาย
ระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยเนาะ

แต่แน่นอนถ้าเกิดไปถามว่าเขายังรู้สึกอะไรไหม

เขาก็ยังไม่ได้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็แค่ไม่อยากไปสะกิดเขาก็สงสารเขา
บางทีตอบเรื่องนี้แทนน้องชาย
บางทีมันก็ตอบไม่ได้ไม่เต็มปากเหมือนกันนะ
แต่ไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทั้งแพรวาแล้วก็คุณหน่องนะคะ
สู้เดินหน้าต่อไปแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมคุณบอยเนี่ยตอบแทนน้องชายไปแล้ว

ความรักเรียกแบบโอ๊ยพี่แจ๊คเรียกคนรักอะ

แหมเดี๋ยวฉันจะรอดูคุณสองคนเวลามีแฟน
เขามีแฟนก็ต้องแบบเรียกกันแบบว่ายากนิดนึง
ครั้งแรกเอ๊ะฟังที่ครั้งที่สองก็ยังงง
โอ้โหเนี่ยวิธีการออกเสียงมันต้องยังไง

แหมฉันบอกแฟนไง เออ คุณเฟย์เองเออก็แปลกใจเหมือนกัน เออ
ไม่คิดว่าบอยจะมาใส่มุ้งมิ้งแม้หวานขนาดนี้
เปลี่ยนจากบูบูเป็นแฟนได้เปล่าอะคะ ก็คือเหมือนกับ
เกิดขึ้นมาจากทั้งคู่ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นวันแรกมันคือตรงไหนอะไรยังไง
ยังไงอะก็คือแบบ เอ่อสมมติโทรไปก็แบบบูบูทำอะไรอยู่บูบูทำอะไรอยู่
แม่เขาก็เขาก็เขาก็ชอบแหละ
เขาก็ชอบเฟย์ ตอนนี้ยังนะครับ เรียกแฟนได้ยังพี่บอย
ผมคือยังไม่ได้เอาสำหรับผมกับเฟย์เราก็ยังไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟนอะไรจริง

เขาเรียกกันว่าบูบูไปก่อน

แต่ถ้าที่รักดูอยู่ก็รู้ตัวไว้นะคะว่าเรียกอยู่

เพื่อนนอกเรื่องไปไกลมากเลยตอนนี้

แต่ก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยนะ
จะแต่งงานยังอะจะได้เหมือนลิเดีย ยังยังแป๊บนึงแป๊บนึง